เอาละครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องนี้ก่อนนะครับเป็นคลิปที่มีคนที่เขาขับรถเขาไปเห็นมา เขาก็บันทึกเอาไว้คุณเขียนมาสอน
บอกโอ้โหมันน่ากลัวเหลือเกินนะคือกลัวว่าจะมาชนอะไรกันเกิดขึ้นด้วยแล้วก็กลัวว่าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะไปถึงบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไปดูนะครับว่าเขาขี่จักรยานยนต์ยังไงครับ
นี่ฮะโอ้โหเสียงพูดในคลิปนี้

ฝ่ายผู้หญิงที่อยู่ในรถถามฝ่ายชายว่า
โอ้โหแล้วแบบนี้มันอันตรายมากๆนะ

ได้ โอ้โหขี่จักรยานยนต์ลำพังนี่โอ้โหแม่มีเอียงด้วยนะ
แล้วดูแล้วอายุน่าจะน้อยอะอายุไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ยดูสิ
นั่งขี่ธรรมดายัง ต้องประคองรถกันแทบตาย นี่นอนแบบนี้เลยนะครับจริง ค่ะ
คนที่เอาคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยบอกว่าเด็กแว้นโพนพิสัย
พลวิสัยก็น่าจะหนองคายแต่ว่าไม่ได้บอกพิกัดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ
แต่บอกว่า เสี่ยงตายมาก ซิ่งขวางทางจราจรด้วย
ก็เลยฝากเตือนสติน้องหน่อยนะครับว่าการขี่จักรยานยนต์แบบนี้เนี่ย
มันอันตรายแต่ถ้าดูจากทะเบียนรถทะเบียนรถเขาจังหวัดสกลนครนะ
แต่ว่าคนที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเด็กแว้นโพนพิสัยนะครับ นอนขี่เปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมานะครับ
สุดท้ายคันนี้เขาก็ขับผ่านไปแหละ แต่คงเจอกันหลายคันอะ ค่ะ
ไม่รู้ถึงบ้านหรือยังพ่อหนุ่มถ้าถึงบ้านแล้วส่งไลน์มาบอกหน่อย
จะได้รู้ตัวว่าเป็นใครด้วย พี่มิ้วเป็นห่วง
ถ้าเราเจอแบบนี้เราก็ทำตัวไม่ถูกเนอะจะเตือนหรือจะยังไงไม่รู้จะทำยังไงดีอะ